สำหรับนี่แตงโมนิดาไม่รู้ไป in love ตอนไหนกับหนุ่มผมยาวว่างั้นเถอะ
เป็นครูสอนสเก็ตนี่ไงไถไปไถมาเออเจอความรักซะเลยนะคะ
นอกจากเรื่องความรักแล้วนี่นะคะตอนนี้เห็นบอกว่าปลดล็อกและเรื่องเพื่อน
หลังจากที่จักรจันทร์เนี่ยฝ่ามรสุมจนเรื่องทุกอย่างคลี่คลายในที่สุดค่ะ
ซึ่งเธอบอกว่าความรู้สึกกลับมาเหมือนเดิมแล้วก็ยินดีไปร่วมงานแต่งจักรจันทร์เสมอเลย
ร่อนการ์ดมาได้เมื่อไหร่พร้อมไปเลยจ้า
สามารถพูดคุยกันได้แบบปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยที่มันไม่ไม่มี คนกลางหรือสื่อกลางที่เป็นแบบ เป็น กำแพง
เออเนี่ยฉันได้พี่สาวฉันคือแล้วจริงก็ถ้าถ้าพี่เชิญนะคะน้องก็ไปค่ะ
ใจจริงก็อยากไปอยู่แล้วล่ะแต่ว่าเราก็ไม่ทราบไงว่าสโขปงานเขาอาจจะแบบเออจัดเล็กภายในครอบครัวหรือเปล่า